อยากจะเน้นย้ำถึงเรื่องของ เออ การ ทำงานในอนาคตนะคะว่า
ไม่ว่าคือผลยังไม่ออกเรายังไม่ทราบว่าใครจะเป็นคนได้จัดตั้งรัฐบาล
แต่ผู้ที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เราอยากให้ มองเห็นผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ย เป็น ตัวตั้งนะคะ
หลายปีมานี่ประชาชนลำบาก ทุกข์ยากนะคะ
และก็ประเทศชาติเองก็ถดถอยลงทุกด้าน
ขีดความสามารถในการแข่งขันเราแทบจะไม่มีเหลือในแต่ละด้าน
การเลือกตั้งครั้งนี้คือความหวังของคนไทย
ผู้ที่จะได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
หรือผู้ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็อยากจะให้คำนึงถึงเรื่องของการดูแลผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวหลักนะคะ
และประการสุดท้ายก็อยากจะฝากเรื่อง เอ่อให้ทุกพรรคการเมืองนะคะ
ที่ในระหว่างรณรงค์หาเสียงเนี่ย
ต่างก็เห็นพร้องกันว่า
จะต้องมีการ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
เพื่อให้เป็นรัฐมนูลของประชาชนอย่างแท้จริง
คืนอำนาจให้ประชาชนได้เป็นผู้เขียนรัฐธรรมนูล
ซึ่งมันจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะแก้ความขัดแย้งได้
ซึ่งจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย
เราได้พูดหลายครั้งแล้วค่ะว่า
ประเทศเราเนี่ยจมอยู่กับปัญหาของความขัดแย้งนะคะ
ดังนั้นเราก็อยากจะเราคงต้องเรียนว่า
เราอยากจะต้องทวงสัญญานะคะ
ในการที่จะ แก้ไข รัฐธรรมนูญจาก ทุกพรรคการเมือง
เพื่อ ให้ประชาชนได้มีสิทธิ์ในการที่จะเขียนรัฐธรรมนูญของตัวเอง
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า
การที่เราจะ ออกจากวิกฤตความขัดแย้งทางการเมืองได้
กติกาจะต้องเป็นกติกาที่เที่ยงธรรม

กติกาที่เป็นสากลนะคะ
พรรคไทยสร้างไทยเราไม่ได้หวังอะไร
เราพูดมาหลายครั้งแล้วว่า
เราสร้างพรรคมาเพื่อที่จะต้องการที่จะเป็นเครื่องมือในการทำงาน
ให้ประชาชนให้ดีที่สุดนะคะ
และเราก็จะมุ่งมั่นต่อไปค่ะ
ในการที่จะนำเสนอสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ทั้งทุกนโยบายที่เราได้นำเสนอ
เราได้คิดกลั่นกรองจาก ปัญหาของประชาชน

กลั่นกรองมาจากมันสมองแล้วก็หัวใจของพวกเรา
ในการที่จะทำนโยบายดีๆให้กับประชาชนนะคะ

เราจะมุ่งมั่นนะคะเดินหน้า
เพื่อที่จะทำให้คนไทยหายทุกข์หายจน
แล้วก็สร้างประเทศไทยที่ดีที่สุด
และส่งมอบให้คนรุ่นต่อไปให้ได้นะคะ
ในวันนี้ยังคงยังไม่สามารถที่จะพิจิตรหรือพูดจาอะไร
ทางด้านการเมืองไปได้มากกว่านี้
เนื่องจากว่า ผลการนับคะแนนก็ยังไม่ค่อย
ยังออกมาช้ามากนะคะ แต
เพียงแต่ว่าเกรงใจน้องๆสื่อมวลชน
ก็เลยมาแถลงขอบคุณก่อนนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็เป็นการแถลงข่าวสั้นนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็น เร็วเร็วเร็วเร็วเอาต้องดื่มแล้วอีก ขอบคุณนะครับคุณระวีการจากไทยสร้างไทยนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้าง
ไทย ปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งแคนดิเดตนายก เมื่อสักครู่นี้ ใช่ค่ะ คือทุกคนตอน นี้อ่า